กับโครงการและกิจกรรมดีนี้
ฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้ค่ะเราแนะนำร้านนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ขนมหอมหลากหลายเมนูกว่าสามสิบชนิดนี้

คุณแม่ทำเองทุกขั้นตอนคนเดียวเลยนะคะ
มีอะไรบ้างล่ะคะมีทั้งเมนูคาวเมนูหวาน
และที่สำคัญนะคะคือเลือกใช้วัตถุดิบชั้นดี
รสชาติหวานน้อยแปดชิ้นเนี่ยนะคะ
ใหญ่โตโมโหลานคุ้มค่าคุ้มราคาจริง

และเค้กอีกหลากหลายรสชาติอ้าวบอกไว้แบบนี้ใครอยากซื้อเข้าไปได้
ตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้เลยค่ะ

หนึ่งสองสาม
นี่ค่ะส่วนใครที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทาน

ครับผมแล้วเรานะจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ
เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนนะคะ